ไปดูที่สตูนกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เด็กเป็นเด็กชายสามคนอายุสิบสองเท่านั้นเอง
ชวนกันไปเล่นน้ำที่ท่าเรือประมง
น้องลงไปว่ายน้ำแล้วนะแล้วช่วงนั้นมันน้ำขึ้น
เด็กก็เหนื่อยไงขึ้นมานั่งริมฝั่ง
แล้วก็แกว่งขาปรากฏว่าช็อตที่น้องกำลังนั่งแกว่งขาเนี่ย
มีฉลามมันมางับที่ปลายเท้าน้องโอ้โหเป็นแผลเวอะเลยคุณผู้ชม
แม่ของน้องเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนี้ไว้นี่คือชื่อคุณแม่นะคะ
นิพาประชาก็โพสต์ภาพของลูกชายวัยสิบสองปี

ภาพขวาเนี่ยเราต้องเซ็นเซอร์เอาไว้เพราะภาพน่ากลัวมากจริง
คือลูกไปแกว่งเท้าเล่นในน้ำแล้วถูกฉลามกัดเย็บสี่สิบแปดเข็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่ท่าเรือเจ๊บิลังหรือว่าท่าเรือแพรหลวง
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ท่าเรือนี้มันจะเป็นท่าเรือสำหรับเดินทางไปที่เกาะสาหร่าย
แล้วก็จะมีเรือประมงของชาวบ้านจอดอยู่เต็มเลย
นี่คือที่บรรยากาศที่ท่าเรือนะคะ
น้องคนเจ็บเนี่ยชื่อว่าน้องอารอฟัส
ลิ้มอภิชาติกุลอายุ สิบสอง ปี
น้องอะเล่าให้ฟังนะคือบอกว่าวันนั้นเนี่ย

ก็มีน้องอันวามัญญามีนกับน้องนาบาวีอุเซน
ก็ชวนกันไปเล่นน้ำที่ท่าเรือเจ๊บีรังนี่แหละค่ะ
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำขึ้นเต็มที่
ความลึกของน้ำสักสามเมตรได้
น้องก็ลงไปว่ายน้ำกระโดดเล่นน้ำกันจนเหนื่อยเลย
พอเหนื่อยแล้วก็อะน้องอารอฟัสก็ชวนเพื่อน
กลับขึ้นมานั่งเล่นบนเรือประมงเถอะ
เออจังหวะนี้น้องมานั่งบนเรือแล้วก็แกว่งขาแบบนี้
คุณผู้ชมซึ่งน้องเขาพอแกว่งเท้าเล่นแบบนี้นะ
อีกคนนึงก็กำลังวิทย์น้ำออกจากเรือ
ปรากฏว่าเขาเห็นแล้วแหละมองลงไปในน้ำ
เหมือนกับมีอะไรไหว้อยู่ในน้ำ
ตอนแรกเด็กยังคิดว่าเป็นแมงกระพุนกันอยู่เลย
ก็ยกเท้าขึ้นแต่ตอนที่ยกเท้าขึ้นมา
น้องอารฟัฐโดนฉลามหัวบาดความยาวสักสองเมตรเนี่ย

คือน้องบอกว่ายกเท้าขึ้นจะพ้นน้ำอยู่แล้วนะ

แต่ไม่ทันเท้าซ้ายของน้องกำลังจะพ้นน้ำ
อีกนิดเดียวแต่ถูกกัดซะก่อนนะฮะ
ทีนี้น้องอันวากับน้องนาบาวีก็เลยต้องช่วยกัน
หามน้องอารฟัฐขึ้นจากเรือ

บอกแม่ของน้องอารฟัฐคนเจ็บ

ปรากฏว่าเท้าซ้ายน้องมีบาดแผล
ที่บริเวณทั้งฝ่าเท้าด้วยหลังเท้าด้วย

ใช่ค่ะ
คือตัวน้องเองก็บอกว่า

ผมก็ดูภาพยนตร์หนังบ่อย
ผมยืนยันชัดเจนว่ามันคือฉลาม
ใช่แล้วก็ประมงจังหวัดสตูน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

แต่เจ้าหน้าที่ก็คาดกันว่าน่าจะเป็นลูกฉลามหัวบาดหลังเรียบ
ที่มันจะมาหากินที่ปากแม่น้ำแล้วก็เข้ามาที่ลำคลองตรงนี้ค่ะ
ทีนี้พอเห็นเท้าน้องก็เลยเข้าใจว่าเป็นเหยื่อนะคุณผู้ชม
คือจริงมันจะกินปลากินปูทั่วไปนะ
แต่ว่าที่มันมากัดเท้าน้องอาจจะเป็นหลายปัจจัย

นะครับแล้วก็น้องเนี่ยกำลังแกว่งเท้าแล้วน้ำมันกระเพื่อมนะครับ
เหยื่อก็คิดว่าเท้าน้องเป็นปูเป็นปลา
งับเขาเลยนะฮะ นี่ที่พูดนี่พูดเหมือนกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะ

เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล

บอกว่าดูรอยเนี่ยคือรอยแผลมันเป็นฟันสามเหลี่ยม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฉลามแต่ขนาดไม่ใหญ่มาก
ซึ่งลูกฉลามเนี่ยนะคะเขาจะมาหากิน
คือจะชอบเข้าน้ำกร่อยชอบเข้าปากแม่น้ำ
อาจารย์บอกด้วยนะว่าข่าวฉลามกัดคนเนี่ย
มันจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครั้ง

คือฉลามตัวไม่ใหญ่กัดที่เท้ามันไม่ได้ตั้งใจลาก

พอมันงับปุ๊บเอ้าไม่ใช่เหยื่อมันก็จะไหว้หนีไปเลย
อาจารย์ยังบอกเลยจะให้ระวังคงทำยาก
แต่ก็แนะนำอย่าไปเล่นน้ำกลางคืนอย่าไปช่วงโพลเพล
แล้วก็ช่วงน้ำขึ้นต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของสตูน
เขาบอกแบบนี้บอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีทรัพยากรที่สมบูรณ์
โดยเฉพาะช่วงโควิดเรือก็ไม่ออกไปทำประมง
แล้วก็สัตว์น้ำมันรู้สึกว่ามันอิสระ
ฉลามก็เลยไหว้เข้ามาลึกถึงชายฝั่งของหมู่บ้าน
ของชุมชนในคลองเพื่อจะหากินได้ อะไรประมาณนี้นะฮะ
ทีนี้ฉลามหัวบาดนะคุณผู้ชมมันจะเป็นตัวอ้วนป้อมหน่อย
ตัวสีเทาแล้วท้องขาวข้อหางยาว
หัวมันจะกลมมนต์กลมค่ะปากกว้างฟันมันจะแหลมคม
แล้วในไทยของเราเนี่ยจริงเจอได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเลย

ถ้าเกิดมาอุดมสมบูรณ์มันก็อาจจะแบบเข้ามาได้ใกล้ไง
มันก็มีลักษณะตรงกับที่น้องฮาลาฟัสเขาเห็นเลยนะ
เขาบอกว่าท้องมันขาวพี่แล้วก็ตัวมันดำเทาเนี่ยนะฮะ

อย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำในระยะนี้นะครับ